มีเหตุสลดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
ลูกพี่ลูกน้องยิงกันตายซะแล้ว
คนที่ไปยิงเขาเนี่ยติดยาบ้าอยู่ด้วยนะฮะ

นี่นะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ

ที่คลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
นายเอกรัฐที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเป็นกระสุนลูกปลายนะฮะเข้ากลางหลังเนี่ย
คือมีบาดแผลอยู่หลายรูหลายนัดเลยนะครับ

หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นายปรีชาตอนนั้นยังอยู่ในบ้านนะฮะยังไม่ได้หนีไปไหน
แต่พอตำรวจมาเนี่ยปิดล้อมอยู่ยี่สิบนาทีไม่ยอมออกมา
แล้วฉวยจังหวะ วิ่งหนีเปิดประตูหลังบ้านแล้ววิ่งหนีนะฮะ
ตำรวจก็ไล่ตามจับ ก็เหมือนกับภาพที่ท่านชมตอนแรก
ห่างจากบ้านไปสักร้อยเมตรก็ได้ตัวนะครับ
มีกระเป๋าสะพายอยู่หนึ่งใบด้วยนะครับ และในกระเป๋าสะพายนี่ฮะ มีปืนนะฮะ
ปืนพกขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก แต่ไม่ใช่ปืนที่ยิงญาติผู้น้องตายนะ
เพราะปืนที่ยิงเขาตายเนี่ยเป็นปืนลูกซองยาว
ซึ่งตรวจยึดได้จากที่บ้าน บ้านของนายปรีชานะฮะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุแล้วก็แม่ของผู้ตายด้วย

คือทางญาติญาติบอกว่านายปรีชานี่ติดยาบ้ามาห้าปีกว่านะครับ
ถูกจับส่งบำบัดออกมาก็เสพยาก่อเหตุก่อเรื่อง
นี่นายปรีชานะฮะติดยาบ้าห้าปีกว่าวนเวียนอยู่อย่างนี้
จนกระทั่งเช้าวันนี้เนี่ยที่บ้านบอกวันนี้จะต้องส่งเข้าไปบำบัดนะ
ตั้งใจว่าจะพาไปบำบัดเพราะว่าติดยาอีกแล้ว
แต่มาก่อเหตุยิงญาติผู้น้องตายซะก่อน
แม่ของผู้ที่ก่อเหตุนะฮะแม่นายปรีชานะครับบอกว่า
พี่น้องคู่นี้เนี่ยเขาไม่คุยกันมานานแล้วมีปัญหากันมานานแล้วนะฮะ
โดยบอกว่าลูกชายเนี่ยแค้นญาติผู้น้องที่ชอบแอบมาทำลายกรงกระจง
เขาแอบเลี้ยงกระจงนะฮะมาทำลายหลายครั้งจนมันหายไปหลายตัว
แพะที่เลี้ยงไว้ก็ถูกวางยาจนตาย
โดยลูกชายเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมาด่าก่อน
ก็เลยยิงใส่ไปแต่ก่อนเกิดเหตุห้าวันที่ผ่านมา
ลูกชายก็ผิดปกติคือไม่คุยกับใครไม่กินข้าวไม่กินปลา
ขณะเดียวกันแม่ของผู้ตาย บอกตอนเกิดเหตุทำกับข้าวอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดออกมาดูพบว่าลูกชายถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านแล้ว
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะนายปรีชานี่แหละ
ไม่เลิกยาบ้าสักทีติดยาบ้างอมแงม
ก้นของการยาเสพติด มันก็มีกันเกลื่อนแบบนี้ ทะเลาะกันไหมมีอะไรในใจกันสองคนไหม ก็มีอยู่แล้วนี่ก็มันมีอยู่น่าแต่ถึงก็ไม่ใจแรงด้วยกับคนนี้ไม่ได้แรงด้วย
กันเลยไม่เร่งด้วยกันแล้วก็นวลมาว่าพอเงินไม่ยึดเลย ซึ่งมันว่ามันเร่งแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันไม่คว้าง
ส่วนนายปรีชานะฮะสารภาพว่าก่อนจะก่อเหตุยิงญาติผู้น้องตาย
เสพยาบ้ามาสองเม็ดนี่ในช่วงห้าวันนี้นะ ไม่รู้สองจริงหรือเปล่านะครับ
เช้าวันนี้อ้างว่าถูกผู้ตายเนี่ยมาว่าเรื่องแอบเลี้ยงสัตว์ป่า
แต่เขาบอกเขาเลี้ยงอย่างถูกต้องเขาขออนุญาตแล้วกระจงอะไรที่เขาเลี้ยงอยู่นะฮะ
แล้วถูกด่าถูกว่าหลายครั้งวันนี้ก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ญาติผู้น้องตายเลย ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจหนีนะ ไม่ได้จะหนีแต่พอตำรวจมานี่หนีเลยฮะ